สวัสดีครับกีฬาในช่วงสายวันนี้อย่าลืมนะครับ
เน้นย้ำกันว่าหลังจบข่าวกีฬาแล้วอยู่กันไปเรื่อย
อีกสัก สองสาม ชั่วโมงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะติดตาม
เกมความมันของฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์
วันนี้มีความเคลื่อนไหวมาฝากกันเหมือนเช่นเคยนะครับ
ก่อนที่ลงเตะกันในช่วงตั้งแต่เวลาบ่ายสามถึงหกโมงเย็นนะครับ
มีทุกอย่างที่อยู่ในสนามเราเก็บบรรยากาศมาให้ชมกันรวมถึงฟุตบอลสุดมันด้วย
แต่เรื่องราวเมื่อวานที่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยกับเกมแรกที่ไม่ใช่งานง่าย
ศึกชิงแชมป์เอเชียของทีมฟุตซอลไทยก็สามารถประเดิมเก็บสามคะแนนได้สำเร็จครับ
ทีมไทยลงเล่นเกมแรกนะครับเจอกับทางจอแดน
การเจอกันมา เมื่อปี สองพันสิบหก นะครับเจอกันครั้งเดียวไทยเนี่ยเคยชนะมา เก้าศูนย์
ซึ่งไทยนั้นก็ขึ้นนำครับ ในช่วงเจ็ดนาทีแรกนะครับก็อึดอัดพอสมควรเหมือนกัน
ก่อนจะได้ประตูนี้จากอภิวัตรแจ่มเจริญนะครับสุภวุฒิใจกว้างมากจ่ายมาให้
แล้วก็ไหลสองศูนย์ครับจังหวะนี้เหมือนจะไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าสุภวุฒิเนี่ยกระดกเข้าไปแล้วผู้เล่นของจอแดนไปใช้มือปัดบอลดื้อเลยครับ
โดนใบแดงไล่ออกด้วยแล้วจุดโทษโดยตรงครับระยะหกเมตรยิงไม่พลาดครับจิรวัฒน์สอนวิเชียร
และจากนั้นครับก่อนจบพีเด็ดแรกนะครับนาทีเดียวเจษฎาชูเดชครับไหลให้กับอภิวัตรแจ่มเจริญ
ยิงเสียบใต้คานครับลูกที่สองของเจ้าก๊อกในเกมนี้ไทยนำสามศูนย์ครับ
จากนั้นกลับมาผ่านไปนาทีเดียวช่วงพิเศษที่สองครับเราเสียบอลแล้วโดนโต้กลับนะครับ
โมเมดมูซ่าอาบูครับ ตีไข่แตกไล่มาเป็นหนึ่งต่อ
แต่ก็เป็นทีมโต๊ะเล็กไทยนะครับที่ยังครองเกมเหนือกว่าแล้วก็มาได้เพิ่มอีกสองประตูนะครับ
จากเจษฎาชูเดชนาที สามสิบสาม และปิดท้ายด้วยกัปตันช้างกฤษฎาวงแก้วนะครับนาที สาม
จบเกมครับไทยชนะ ห้าหนึ่ง เก็บเพิ่ม สาม แต้มอย่างยอดเยี่ยมค่ะ
ที่อีกคู่ในกลุ่มเดียวกันครับคีกิสถาน เสมอกับทางเลบานอนไปสองต่อสองครับ
กับทีมทีหลังก็ยอมรับว่าเริ่มจะปรับสภาพร่างกายการเล่นของตัวเองได้แล้ว
และคิดว่าทุกอย่างจะดีขึ้นในเกมต่อไป
ครับ ปรับสภาพร่างกายมาเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ก็คิดว่าพรุ่งนี้มีเวลาซ้อมแล้วแมทต่อไปน่าจะดีขึ้นเรื่อยครับ
เพราะว่า เราก็ไม่ต้องปรับอะไรมากมายเพราะว่าทีมชุดนี้เราเล่นกันมานานแล้วครับ โปรแกรมนะครับเน้นย้ำนัดต่อไปสี่กุมภาพันธ์ไทยเจอกับเลบานอนนะครับแล้วก็หกกุมภาพันธ์อีกหนึ่งเกมในรอบแรกเจอกับคีร์กิสถานทั้งหมดเตะหกโมงเย็นตามเวลาไทยก็ติดตามเชียร์ทัพฟุตซอลไทยกันได้ครับ